มาดูประเด็นเรื่องของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ถูกคำสั่งพักราชการจากตามมาตรา สี่สิบสี่ แล้ว
ตอนนี้มีประเด็นเรื่องของทางอดีตสสพักประชาธิปัตย์ค่ะ
ออกมายืนยันแล้วก็ย้ำชัดเจนนะคะว่า
ผู้บริหารพักได้แถลงตัดขาด
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์ไปนานแล้ว
นับตั้งแต่ที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับพัก
ในการแก้ไขปัญหากอทมค่ะ
ส่วนทางด้านเลขาของผู้ว่ากรทมเองก็ออกมา
ชี้แจงนะคะว่าทางผู้ว่านั้นพร้อมที่จะทำตาม
มาตรา สี่สิบสี่ ในเรื่องของการพักงาน
นายวสันมีวงโฆษกประจำตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ขณะนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้เดินทางกลับมาจากปฏิบัติภารกิจที่กรุงโซ

และหลังจากที่ทราบข่าวว่าหัวหน้าคอสช.
มีคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ให้พักงานชั่วคราวนั้น
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็อยู่ในอาการที่สงบ
และพร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด
รวมถึงยินดีที่จะให้ตรวจสอบ

ทางผู้ว่ากรทมก็ได้ออกค่าใช้จ่ายด้วยตัวเองค่ะ
ด้านของนายวัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ก็เชื่อนะคะว่า
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์น่าจะเสียความรู้สึก
นายกรัฐมนตรีได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการกับตัวเอง

ทางผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยออกมาแถลงตัดขาด
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อย่างชัดเจนแล้ว
เพราะเคยปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาของชาวกรุงเทพมหานคร

รวมถึงปฏิเสธการเข้าร่วมประชุมกับกรรมการบริหารพรรคด้วยค่ะ
ทางด้านของนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสำนัก
ตรวจเงินแผ่นดินก็บอกว่า เรื่องของการสอบสวนหลายโครงการจัดซื้อของกทมนั้นจะเร่งสรุปให้แล้วเสร็จ เช่นโครงการจัดซื้อรถกู้ภัยขนาดเล็ก ที่ได้ระงับการจัดซื้อล็อตใหม่ไปแล้ว
จากเดิมที่ซื้อมาแล้ว ยี่สิบ คัน ในราคาคันละ แปด ล้านบาท ซึ่งทางสตงได้แจ้งเตือนอย่างน้อย สอง ครั้งแล้ว แต่สำหรับกรณีนี้ทางกทมไม่รับฟัง สุดท้ายก็เป็นการทำ
ผิดจากเงื่อนไขสัญญา แสดงถึงการเอื้อประโยชน์อย่างชัดเจนค่ะ